หลายภาคส่วนทั้งนักวิชาการก็ดี ข้าราชการก็ดีค่ะที่สุดแล้ว
มีมติเป็นเอกฉันนะคะแบนสารเคมีการเกษตรสามชนิดประกอบ
ด้วยพาราคอตไกลโกเซตไกลโฟเซตแล้วก็คลอไพริฟอสนะคะคือบอกว่า
ดีใจมากที่เห็นข้าราชการนักวิชาการมีคุณธรรมมีจิตสำนึก
ต่อความปลอดภัยของประชาชนยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง
การเมืองแต่เป็นภารกิจของรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงสาธารณสุขสาธารณ
สุขที่ต้องรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชนเพราะจริงๆ
แล้วนโยบายนี้ไม่ได้อยู่ของในนโยบายของพักในช่วงหา

ในการใช้เป็นของ อนุมัติให้ใช้หรือเปล่าก็เป็นของคณะกรรมการ
วัตถุอันตรายซึ่งเขาก็ยืดเวลามาที่ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้
มันก็คือเป็นเวลาที่ยื่นมาแล้วนะครับ วันนี้มาโหวตใหม่
เพราะเวลาเก่ามันจะหมดเวลาที่ยืดเก่ามันจะหมดไม่ใช่ว่า
ซึ่งเพิ่งจะมาโหวตว่าควรใช้หรือไม่ควรใช้วันนี้นะครับ
มันไม่ควรใช้มาตั้งนานแล้ว เราก็อย่าไปแบบใช้วิธีเลี่ยง
บาลีหาช่องโหว่ของกฎหมายและพยายามทำในสิ่งที่มันไม่
เกิดประโยชน์สิทธิเป็นโทษให้กับประชาชนแล้วก็พยายามจะ
หาวิธีการให้มันได้ใช้ต่อไปอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
คือเรื่องของการแบนสารพิษมีสองกลุ่มนะคะเกษตรกร
เห็นด้วยว่าให้แบนกับที่ไม่เห็นด้วยว่าไม่ให้แบนเนี่ยนะคะ
ทีนี้คนที่ไม่เห็นด้วยทำยังไงคุณอนุทินบอกว่าหลังจาก
นี้ถ้าเกิดว่าจะไปยื่นฟ้องต่อสารปกครองก็ทุกอย่างเป็น
ไปตามขั้นตอนของกฎหมายเราในฐานะกระทรวงสาธารณสุขมีหน้า
แบนก็ต้องทำอย่างสุดหัวใจส่วนใครคัดค้านก็เป็นสิทธิ์
คุณอนุทินบอกว่าขั้นตอนการทำลายสารพิษหลังจากนี้ยัง
มีเวลาให้ใช้ได้คือถึงหนึ่งธันวาคมหกสองเพราะฉะนั้นหลังจาก
นี้หลังจากหนึ่งธันวาคมหกสองถ้าเกิดว่าใครยังใช้สามสารพิษนี้
อยู่ก็ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายนะคะ อัปเดตสั้นๆที่
กระทรวงคมนาคมก็ยอมถอยแล้วให้กรมขนส่งไปศึกษาก่อนสักหนึ่งปี
แล้วค่อยว่ากันใหม่นะฮะพักก่อนสักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้า